ผมหวั่นใจแทนตัวท่านนายก มันคงยากนะถ้าในในแง่จริยธรรมนะ
แต่ของเรานี่พิเศษนะยังไม่ทันเริ่มเลย

แต่มันมาปูดขึ้นช่วงนี้มันก็ น่าคิด